ส่วนเรื่องสลดเรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะ
กรณีสจดำที่ก่อเหตุยิงยกครัวสี่ศพ
เสียชีวิตภายในบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านกรุงเทพกรีธา
ผู้เสียชีวิตก็สี่คนก็คือสจดำเอง
ภรรยาลูกสาวคนโตอายุสิบสามลูกสาวคนเล็กอายุสิบ
เมื่อวานนี้เจ้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพออกมาจากบ้าน
และเจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ
ว่าทั้งสี่ศพพบศพอยู่ที่จุดไหนของบ้านบ้าง
แล้วก็จะได้นำมาประกอบสำนวนว่าก่อเหตุคือยิงใครก่อน
แล้วมันก็มีสิ่งที่ตำรวจให้ข้อมูลมาน่าเศร้าใจมาก
ก็คือลูกสาวคนโตอายุสิบสามจุดที่พบศพน้องอะค่ะอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์
น้องกำลังเรียนออนไลน์อยู่
นี่นะคะแล้วก็ตัวภรรยาของสจดำเนี่ยเป็นหลานสาวของรองแต้มนะคะ ครับ
พลตำรวจรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิช
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้ก็ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ไปรับศพทั้งสี่ศพนะคะ
ศพของสจดำก็คือนายธวัชชัยทองอ่อน
ภรรยาของสจดำก็คือนางสาวพัชรนัทสังประภัย
และลูกสาวสองคนคนหนึ่งอายุสิบสามคนหนึ่งอายุสิบเอ็ด
รองแต้มเป็นอาของภรรยาสจดำนะคะ
จากการชนสูตรสภาพศพของสจดำที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงที่ปลายคางนั่งเสียชีวิตอยู่ข้างหัวเตียง
ภายในห้องนอนชั้นสองแล้วก็มีปืนยาวอยู่ตรงนั้นนะคะ
ส่วนภรรยาค่ะถูกยิงเข้าที่ราวนมด้านซ้ายหนึ่งนัด
ที่ศีรษะอีกหนึ่งนัดนอนหงายจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณบันไดชั้นลอย
ใกล้กับห้องนอนชั้นสอง ส่วนลูกสาววัยสิบเอ็ดก็คือลูกสาวคนเล็ก
ถูกยิงเข้าที่คอหนึ่งนัดกระสุนทะลุหลังและถูกยิงที่ศีรษะอีกหนึ่งนัดนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณบันไดชั้นสาม ส่วนลูกสาวคนโตค่ะ
อายุสิบสามถูกยิงที่ขาขวาหนึ่งนัดศีรษะอีกหนึ่งนัด
เสียชีวิตหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ในห้องนอนชั้นสาม
คาดว่ากำลังนั่งเรียนออนไลน์อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะ ทั้งภรรยาทั้งลูกสาวสองคนคือโดนยิงเข้าที่ศีรษะ ครับ
ทุกคนเลยนะคะ ภายในบ้าน มีปืนห้ากระบอก
ปืนสั้นสองกระบอกปืนยาวสามกระบอก
ปืนที่สจดำใช้ยิงภรรยาและลูกเนี่ยค่ะเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดและปืนสั้นเก้ามมออโตเมติก
ส่วนปืนที่ยิงตัวเองเป็นปืนลูกซองยาว
ทางพลตำรวจรีวิชัยบอกว่าที่ผ่านมาก็รู้ว่าหลานสาวกับสจดำมีปัญหาเรื่องหนี้สิน

ก่อนเกิดเหตุหลานสาวไม่ได้ติดต่อมาค่ะ
แต่รู้จากเพื่อนบ้านว่าสจดำเครียดมาก

ก็ไม่รู้ว่าไปรู้จักกันได้ยังไงด้วยซ้ำ

คงหาเงินหมุนไม่ได้แล้วเนี่ย

หลานสาวก็เต็มที่และใช้จ่ายในในทุกวัน

นี่ก็ยังไม่รู้ว่าเขารู้จักได้ยังไงนะ

ไม่เคยขอความช่วยเหลือในเรื่อง

ผมคิดว่า เขาคงเต็มที่แล้ว

ผมมองนะที่ฟังกับหลานก็ว่า
คงอยากไม่ปล่อยภาระไว้ให้ลูก

คนทำก็ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ

ช่วงหลังเนี่ยสจดำเนี่ยเครียดมาก เครียดมาก
ดูดบุหรี่แบบเครียดนั่งอะไรอย่างนี้มา
ผมว่าไอ้ความเครียดตรงนี้ทำให้มันลงกับ

ซึ่งก็คือภรรยาของสจดำนะคะ

เป็นหลักล้านด้วยอืมบอกว่าจะเอาไป

ปัญหาให้ญาติพี่น้องฟังก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้ติดต่อญาติ
ส่วนสาเหตุก็ครอบครัวไม่ติดใจอะค่ะก็รู้ว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของหนี้สินนี่แหละ
ที่เกิดเหตุมีปืนหลายกระบอก ก็ ไม่แน่ใจว่าสจดำสะสมปืนหรืออะไรหรือเปล่า
ปมเหตุก็คือหนี้สินมันเยอะอะค่ะใช้คำว่าหลายสิบล้าน
คือไม่ใช่แค่สิบหลายสิบล้าน ฟางเส้นสุดท้ายก็อาจจะไม่มีเงินใช้หนี้คุณสมรักหรือเปล่า
แต่ก็เจ้าหนี้หลายคนนะคะไม่ใช่แค่คุณสมรักคนเดียว
คือเรารับทราบปัญหาในครอบครัวของพี่สาวมาตลอด แม้กระทั่งเรื่องหนี้สินด้วย อืม คือมีการคุยกันไหมว่าพี่สาวแบบหยิบยื่นความช่วยเหลือให้อย่างเงี้ยมีการพูดคุยกันไหมฮะ ครับ ก็ทราบบ้าง ครับผมพี่น้องก็ต้องช่วยเหลือกันถูกไหมฮะ ผมก็ช่วยเท่าที่ผมทำได้ ก็มีอยู่แล้ว อืม แสดงว่ามีการให้ยืมเงินไปบ้าง พี่สาวเองได้ปรึกษาทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนอื่นในครอบครัวบ้าง
ไม่ครับพี่สาวจะไม่ค่อยพูดอะไร เขาก็จะเก็บไว้ไม่ให้คนอื่นกังวลใจ
ผมทราบอย่างเดียวว่าพี่สาวก็จะใช้ในชีวิตประจำวันส่วนเรื่องหนี้สินกับธุรกิจหรืออะไรยังไง
ผมไม่ทราบเลย ส่วนปัญหาของพี่เขยเราพอรับรู้ไหม ไม่ทราบ
พี่สาวเคยเล่าให้ฟังไหมว่าพี่เขยเป็นหนี้ เขาไม่เล่าเลยเพราะว่าพี่เขยเงียบมากครับ
ครอบครัวก็นำศพไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก่อนนะคะ ครับ
นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปจากวัดศรีบุญเรือง ญาติพี่น้องใกล้ชิด
ทั้งทางฝั่งสจดำและภรรยามาร่วมพิธีเชิญดวงวิญญาณและสวดถอดดวงวิญญาณ
นำอาหารข้าวหวานไปเส้นไหว้ แล้วก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ
ที่วัดเทพลีลาค่ะ ครับ ส่วนที่ศาลาเอี่ยมเจริญ
เป็นคืนแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แน่นอนแล้วครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ

มีนักการเมืองทางภาคใต้ที่มาร่วมแสดงความอาลัยด้วยนะฮะ

ทางภาคใต้ของพรรคประชาธิปัตย์
ที่วันนี้มาเป็นประธานในพิธี ส่วนนี้คือเพื่อนสนิทของสจดำนะครับ
คุณราเชนเหลืองอ่อนนะคุณราเชนบอกว่าล่าสุดเพิ่งเจอสจดำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
แล้วเท่าที่ได้คุยกันเนี่ย โดยเฉพาะคุยกับสมรักคำสิงด้วย
คือคิดว่าสจดำไม่น่าจะเครียดแค่เรื่องปัญหาจะใช้หนี้สมรักหรือว่าไม่ใช้หนี้ใช้เท่าไหร่อะไรยังไง
เพราะสนิทแล้วก็รู้จักกันมานานน่าจะคุยกันได้
คาดว่าวันเกิดเหตุสจดำอาจจะมีปากเสียงหรือว่ามีปัญหากับภรรยารวมด้วยหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณราเชนบอกว่าดูเหมือนว่าสจดำจะมีอาการเครียดมาก
พยายามติดต่อไปบางทีก็ติดต่อไม่ได้
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ความจริงสจดำมีโปรแกรมต้องพาลูกไปเรียนเปียโนในช่วงเย็นนะครับ
แต่ก็มาเกิดเหตุขึ้นซะก่อน แต่พี่ว่าน่ามันจะเคลียร์นะ แต่ว่าเรื่องเงินอะแต่มัน หมุนไม่ทันหรือว่าทาง นู้นมันไม่รู้มารับและไม่ได้อย่างไรไม่ได้พี่คิดว่านะแต่พี่ไม่
ต้นตอมาจากไหน พี่คิดว่านะนี่ส่วนตัวพี่นะความคิดพี่
น่าจะทะเลาะกับเมียด้วยแควนด้วย เรื่องเงินเรื่องทองอะไรพวกนี้
พี่ว่านะ มันรักลูกจะตาย
คุณผู้ชมคะสำคัญเลยก็ต้องขออนุญาตไปคุยกับคุณสมรักคำสิงด้วยค่ะ

นักมวยทีมชาติไทยเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยนะคะ
เพราะคุณสมรักบอกว่าเพิ่งคุยกับสจดำเอง
นัดกันไปเจอที่ร้านอาหารสจดำเป็นหนี้คุณสมรักสิบล้าน
สจดำบอกว่าขอคืนสองล้านห้าก่อนได้ไหม
ไปที่ร้านไม่เจอไปหาที่บ้านอ้าวสจดำยิงยกครัวสี่ศพไปแล้ว
วันนี้คุณสมรักไปที่สนหัวหมากแล้วคุณสมรักก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
โมงเมื่อวานโทรนัดจ่ายเงินสิบล้านที่สจดำติดค้างเอาไว้
อย่างที่บอกสจดำบอกมีแค่สองล้านห้าก่อน ครับ
แล้วก็วานให้คุณสมรักว่า คุยกับชาวบ้านให้หน่อยว่าจะจ่ายรอบละสองล้านห้าได้ไหม
แต่จะจ่ายจนครบนะแต่ทยอยจ่าย
คุณสมรักบอกว่าไม่ได้มีท่าทีหรือน้ำเสียงเครียดอะไรเลยนะคะตอนนั้น
สจดำก็คุยปกติคุยนิ่งสี่โมงเย็นก็ไปที่ร้านอาหารของสจดำตามเวลานัดหมาย
แต่เอ๊ะอ้าวไม่เจอสจดำไม่มาโทรศัพท์ไปหารอบแรกไม่รับสาย
รอบที่สองรับสายค่ะ แล้วก็บอกคุณสมรักว่า รอไปก่อนรอก่อนเดี๋ยวออกมา
ระหว่างนั้นมีตำรวจเข้ามาที่ร้านถามเด็กในร้านเรื่องสจดำ
คุณสมรักเลยไปถามตำรวจ จนรู้ว่าสจดำก่อเหตุสลดขึ้น
ก็เลยขอตำรวจตามไปดูที่บ้านของสจดำ
ดูสิคะสจดำบอกคุณสมรักว่านั่งรอที่ร้านอาหารไปก่อนเดี๋ยวจะออกมาหาเดี๋ยวจะออกมาแล้ว
แต่กลายเป็นว่าพอวางสายจากคุณสมรักไปไม่เท่าไหร่ก็ก่อเหตุเลย
คุณสมรักบอกว่าเอาจริงนะต่อให้เป็นหนี้เป็นสินอะไรกันนะเป็นเพื่อนกันนะ
สนิทกันด้วยกับสจดำคบกันมานานเป็นสิบปีอะ
เรื่องหนี้สินเกี่ยวกับธุรกิจลอตเตอรี่ก็คงมีส่วนแหละคุณสมรักยอมรับว่าทำให้สจดำเครียด
สจดำก็อาจจะโกงเหมือนที่คุณสมรักก็โดนโกงคืออาจจะโดนโกงกันเป็นทอด
รับว่ากังวลมากที่หลายคนมองว่าคุณสมรักไปเกี่ยวกับเรื่องนี้
คุณสมรักบอกว่าขอยืนยันนะว่าผมไม่ได้ไปกดดันเรื่องเงินกับสจดำเลย
สจดำบอกเองว่าขอคืนสองล้านห้าผมก็ยอมเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้ว่ากันไม่ได้ไปกดดันว่าต้องคืนให้ครบ
หลังจากนี้อาจจะต้องเอาเงินส่วนตัวชดใช้ค่าลอตเตอรี่ให้กับชาวบ้านไปก่อน
ส่วนเงินที่ยังไม่ได้คืนก็มีทนายความหลายคนติดต่อมาพูดคุยคงพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อน
เพราะว่าครอบครัวก็อยู่ในความโศกเศร้าตั้งใจว่าจะทำบุญให้กับสจดำและครอบครัว
ว่า ตังค์สิบสิบกว่าล้านที่ฝั่งฝั่งพวกผมอะ ไปทำอะ
สิบกว่าล้าน แล้วคนนัดรับหวยหวยไม่ได้ ผมเรา
เป็นเพราะเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ไม่ใช่เพราะปกติมีอะไรเขาก็เราก็ไม่ได้บีบเขาเราก็

ใจเย็นครับอย่างเงี้ย เราก็เราก็จะคุยตลอดเป็นเป็นเป็นตัวประสาน
หัวเราะเลยอะเพื่อนรัก

วันนี้จบแล้วสบายใจได้แต่ว่าวันนี้จะสองล้านห้าก่อนนะ
ผมก็บอกชาวบ้านใจเย็นแล้วก็ผมก็บอกว่าเดี๋ยวจอเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ให้จบนะ

เพราะมันเสียพวกเสียเพื่อนสงสารชาวบ้าน
ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรก็บอกว่า
เคยทำคดีที่คุณสมรักถูกขบวนการหลอกลวงลอตเตอรี่
หลอกให้ลงทุนแล้วก็สูญเงินไปห้าสิบหกสิบล้านเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นพอเป็นข่าวสจดำมาติดต่อคุณสมรัก

คุณสมรักก็เลยเอาเงินยี่สิบล้านบาทไปซื้อลอตเตอรี่จากสจดำ
รอบแรกได้ลอตเตอรี่จริงๆรอบสองรอบสามก็ได้นะคะแต่ได้ไม่ครบ
เงินที่คุณสมรักเอาไปซื้อลอตเตอรี่มีคนมาร่วมลงทุนกับคุณสมรักไงคะ
หลายคนก็เลยมีการทวงถาม
เมื่อวานนี้สจดำนัดมาเคลียร์ที่ร้านอาหาร
แล้วกลายเป็นว่าไปยิงตัวเองและครอบครัวเสียชีวิต
ทนายรณรงค์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณสมรักก็ถามนะคะ
ว่าแล้วแบบนี้หนี้สิบล้านจะได้คืนหรือเปล่า
ทนายรณรงค์ก็เลยแนะนำว่าสจเองก็ยังมีทรัพย์สิน
พ่อแม่ของสจดำก็ยังมีชีวิต
ดังนั้นก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย
เพื่อนำเงินสิบล้านบาทคืนมาค่ะ

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายฟ้องพ่อแม่สจดำนะครับ

แต่บอกเลยนะครับเรื่องนี้ไม่ได้ง่าย
แต่ขั้นตอนทางกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายครับ
ลูกตายเป็นหนี้ทรัพย์สินตกทอดแก่บิดามันดา
บิดามันดาก็ต้องรับชดใช้
ให้ตามที่มีสิทธิ์รับเงินในกองมรดก
ยังไงเรื่องนี้นะครับผมบอกพี่สมรักว่าทำใจไว้หน่อยนะ

เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีหนี้แค่พี่สมรักเจ้าเดียวก็ได้
นี่ไงคะข้อมูลจากทนายความ
และหลายครั้งเราก็เคยให้ข้อมูลเอาไว้ว่าเรื่องของหนี้สินนะคะ
การเสียชีวิตมันไม่ได้หมายความว่าหนี้สินเราจะจบลงนะคะ
หนี้สินมันตกทอดไปยังทายาท

ครับ แต่ก็ต้องไปดูเรื่องหลักฐานต่างในการยืมกันด้วยนะใช่ไหม
อย่างที่ทนายรณรงค์บอกว่าเขามีเจ้าหนี้อยู่กี่รายด้วย

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่ บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นหมู่บ้านในซอยกรุงเทพกรีธาเจ็ดนะฮะ
หัวหน้ารอปภของหมู่บ้านบอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากได้รับแจ้งจากลูกบ้าน
ว่ามีเสียงคนร้องก็รีบขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเข้ามาดู
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนเป็นชุดติดต่อกันอยู่สองช่วง
ซึ่งช่วงที่วิ่งไปถึงหน้าบ้านเนี่ยได้ยินเป็นสองนัดสุดท้าย
ตอนนั้นก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
ทีนี้ทางตำรวจนครบานสี่ก็ต้องพยายามที่จะสรุปสาเหตุแห่งคดี

เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านของสจดำและครอบครัว

โดยเฉพาะช่วงก่อนเกิดเหตุสามชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
ไม่มีบุคคลต้องสงสัยเข้ามาที่บ้านเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัว
แล้วก็พุ่งเป้าไปที่ปมปัญหาหนี้สินของสจดำที่ทำให้เกิดความเครียดนะครับ
แต่ตำรวจยังไม่ได้ระบุว่าสจดำเนี่ยยิงใครแบบไหนอะไรยังไงก่อนในครอบครัว
รู้แต่ว่าปืนที่ถูกใช้งานมีปืนสั้นสองกระบอกกับปืนยาวหนึ่งกระบอก
ส่วนปืนยาวอีกสองกระบอกที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้งาน
โดยพบปลอกกระสุนมากกว่าสี่ปลอกนะฮะในที่เกิดเหตุ
ที่เหลือต้องรอการสรุปคดีตามขั้นตอนกันต่อไปนะครับ